คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะมีคนแชร์กันแล้วก็พูดถึงกันในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ
เพราะว่าเห็นใจชาวบ้านชาวมอร์แกนที่หมู่เกาะสุรินใต้จังหวัดพังงา
คือคนก็แชร์ขอให้คนช่วยบริจาคไปช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงทุ่มกว่าเกิดไฟไหม้นะคะ
แล้วก็ไหม้ไปโอ้โหหกสิบเอ็ดหลังเหลืออยู่แค่สิบเจ็ดหลัง
เขาได้รับความเดือดร้อนสองร้อยคนได้ค่ะ
แล้วก็คนในหมู่บ้านนี้ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่อยู่แล้ว
ก็ลำบากอยู่แล้วไฟไหม้ไปอีกแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นสาเหตุนะคะคาดว่ามีบ้านหลังนึงค่ะ
เขาเอาเรือหางยาวไปซ่อมใต้ถุนบ้าน
แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะสตาร์ทติดเครื่องเรือแล้วก็ระเบิดขึ้น
แล้วก็ บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ แล้วลมพัดแรง เป็น จำนวนข้าวข้าว
แล้วบ้านไม้ทุกหลังเลยแล้วปลูกติดติดติดติดกันแบบนี้ค่ะ
ไฟมันเลยโหมเร็วเนี่ยเสียหายไปหกสิบเอ็ดหลังนะคะ
เรื่องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะช่วยในเรื่องของการสร้างบ้านใหม่
แต่เขาจะคอยดูให้เลยนะว่าบ้านใหม่ที่จะสร้างเนี่ยควรจะเป็นวัสดุอะไร
ความห่างความใกล้กันเนี่ยมันควรจะห่างกันขนาดไหน
เพื่อป้องกันเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
เพราะว่าบ้านเขานี่อยู่ริมทะเลด้วยนะ

อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินหมู่บ้านมอร์แกนที่อ่าวบอนในนะ
คือถ้าจะถามว่าห่างจากฝั่งอำเภอคุระบุรีที่พังงาเท่าไหร่เนี่ย

ค่ะก็เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อคืนนะคะ
ไฟไหม้บ้านของชาวมอร์แกนนะคะบริเวณอ่าวบอนใหญ่หมู่เกาะสุรินใต้
พื้นที่หมู่สี่ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
บ้านเรือนของชาวมอร์แกนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาจะเป็นบ้านไม้นะคะ
ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงมุงหลังคาอย่างนี้
แล้วบ้านอยู่ติดติดติดกันอยู่ริมชายหาด
พอไฟไหม้แล้วเนี่ยมันลามเร็ว
เสียหายไปหกสิบเอ็ดหลังเหลืออยู่สิบเจ็ดหลัง
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสองร้อยคน
แต่ว่ายังเคราะห์ดีนะคะจากการตรวจสอบ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่หมู่บ้านนี้มีเด็กอยู่เยอะค่ะ
มีเด็กอยู่เป็นร้อยเลยก็อบพยพหนีกันแบบโกลหนน่ะนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็อบพยพชาวมอร์แกน
เด็กคนชะลาผู้หญิงที่บ้านถูกไฟไหม้เนี่ย
ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
อ่าวช่องขาดอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
เรือหลวงนราธิวาสนำอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้ายารักษาโรค
สิ่งของจำเป็นไปมอบให้กับชาวบ้านค่ะ
ก็ออกเดินทางจากชายฝั่งตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ไปถึงหมู่เกาะสุรินใต้ตอนตีสามนะคะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรก็มีการตั้งโรงครัวพระราชทาน
ปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้านด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาผู้ว่าสิริพัฒน์พัฒกุล
พร้อมด้วยผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงา
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปสำรวจความเสียหาย
ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ได้มีการตั้งเป็นศูนย์บัญชาการร่วมค่ะ
ที่โรงเรียนชุมชนชาวมอร์แกน
ก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อน
ก็จะดูว่าระยะสั้นจะต้องช่วยเหลือยังไง
ระยะยาวจะต้องดูแลกันยังไง
สาเหตุของไฟไหม้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ว่าต้นเพลิงก็คือมีบ้านหลังนึงอะค่ะ
เขาเอาเรือมาซ่อมเป็นลักษณะของเรือหางยาว

ปรากฏว่าคาดว่าน่าจะมีการเหมือนกับ
ติดเครื่องหรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์เรือหางยาวอะนะคะ

แล้วไฟก็ลุกลามไปติดบ้านพัก
เพราะว่าบ้านพักต่างเหล่านี้สร้างด้วยไม้
ลมแรงด้วยติดไฟง่ายนะคะ

แต่เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเป็นลักษณะนี้

บ้านที่ยังไม่ถูกไหม้เห็นไหมฮะคือพอไหม้ฟึ๊บเนี่ยแล้วลมทะเลอะ
มันไปเร็วจริงคุณภาคภูมิด้วยวัสดุในการสร้างอะนะ
เขาก็เลยเปิดรับบริจาคนะคะคนก็แชร์กันเยอะคุณภาคภูมิ
ขอรับบริจาคหน่อยไปช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ก็รับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องอุปโภคบริโภค
ก็นำไปช่วยเหลือชาวมอร์แกนที่ถูกไฟไหม้
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือนะคะบริจาคไปได้
ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวมอร์แกนที่ประสบอัคคีภัย
ที่ว่าการอำเภอคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
บริจาคช่วยเหลือได้ทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ไปจนถึงหกโมงเย็นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
นะคะก็ติดต่อในเวลาราชการ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ประสานเรื่องของการส่งความช่วยเหลือไป
ท่านก็เอาโทรศัพท์ของท่านถ่ายรูป หมายเลขโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะฮะ
ทางหน้าจอคือชาวมอร์แกนนี่เคยเป็นข่าวใหญ่ครั้งหนึ่ง
ก็ตอนเกิดคลื่นยักษ์ซึนามิเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดตอนนั้นถูกคลื่นซัดถล่ม
โอ้โหพังหมดเลยนะเนี่ยนะฮะเป็นความสูญเสียครั้งที่สองของชาวมอร์แกนนะครับ
ตอนนั้นก็ทำให้บ้านไม่มีอยู่ที่อยู่อาศัยเลยนะฮะบ้านเนี่ยพังหมดนะครับ
ถูกคลื่นยักษ์ซึนามิซัดบ้านเรือนหายไปทั้งหมู่บ้านนะครับ
ชาวมอร์แกนอาศัยอยู่บนหมู่เกาะสุรินนะครับเป็นชาวเลดั้งเดิม
เลี้ยงชีพด้วยการงมหอยจับปลาขายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวคนไทย
หรือว่าชาวต่างชาติที่ไปท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับหลายคนก็พูดภาษายาวีได้
พูดภาษาไทยก็ได้นะ นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เขาสูญเสียแบบ
บ้านไม่มีเลยไม่มีที่อยู่เลย ใช่แล้วก็ต้องไปฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยนะคะครับ
ถึงแม้ว่าอะเดี๋ยวต้องรอสร้างบ้านใหม่แต่ระยะเนี้ยโอ้โหบ้านเขาอะ
ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านมันไปหมดเลยกับไฟอะก็ต้องดูแลเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
มอร์แกนที่ประสบภัยเขาก็ฝากขอบคุณมานะคะคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานในพื้นที่บอกว่าคือความช่วยเหลือไปเยอะ
เขาก็ขอบคุณมาว่าขอบคุณมากมากที่ได้ช่วยเหลือนะคะแต่ว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะมีการคุยกัน
ในรูปแบบของการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับชาวมอร์แกนคือต้องดูว่ารูปแบบจะเป็นยังไง อืม
วัสดุควรจะเป็นยังไงความห่างของแต่ละครัวเรือนควรจะเป็นยังไงบ้าง
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีกเดี๋ยวทางจังหวัดจะมีการสนับสนุนงบประมาณ
ในการจัดหาซื้อวัสดุก่อสร้างครัวเรือนละ สามหมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือในระยะยาวนะคะ
ครับ เบื้องต้นความช่วยเหลือก็เนี่ยส่งไปต่อเนื่อง อืม ค่ะ อ่า ก็โชคดีที่ ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสีย ชีวิตนะฮะ ใช่ ค่ะ